ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่

ถามตรงยังคงพยายามจะสำรวจพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช

ด้วยภารกิจของเราที่ลงมาคราวนี้
ซึ่งหนึ่งพื้นที่ที่คุณผู้ชมได้ยินชื่อ

เวลาที่มีพื้นที่น้ำท่วม

นพิตำโดยกายภาพแล้วเนี่ย
เจอแล้วเจอเล่าเจอแล้วเจอเล่า

เหนือจากฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก
ก็คือดินถล่มดินสไลด์

จากทางหลักนะคะเข้าสู่ทางย่อย

ขาดอยู่หลายจุดค่ะทำให้ต้องมีการ

แต่เรามาตรวจสอบหลังจาก

เพราะว่าปกติในวันนี้แล้วเนี่ยนะคะ

อีกสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออยู่ให้เห็นเนี่ย

เป็นปัญหาทางกายภาพอยู่แล้วที่ต้อง
เจอปัญหาน้ำท่วมน้ำท่วม
ดินถล่มดินสไลด์ซ้ำซากแบบนี้

ก่อนที่เราจะมายืนคุยกันตรงนี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ

วันนี้เนี่ยคือสจจักริดบริรักษ์ค่ะ

จริงแล้วนี่ก่อนจะคุยกันนี่

คุณผู้ชมคือสจพาเราดูพื้นที่แล้วเนี่ย

ให้ห่วงนพิตำหลาย

ถ้าสมมุติเทียบกันค่ะถ้าเราย้อนกลับไป

คือห้าสี่ดิฉันจำถูกไหมครับผม

ปีห้าสี่นี่ถือว่าเป็นปีที่

พิบัติภัยนะครับเรื่องอุทธกภัย
น้ำป่าไหลหลากดินสไลด์ แล้วก็ปีนี้ปี ห้าเก้าต่อหกสิบเนี่ยนะฮะก็มา เตือนเราอีกครั้งหนึ่ง
เตือนเราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าดูแล้วจริงแล้ว

ถ้าเทียบจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ ยี่สิบสาม อำเภ
เนี่ย พื้นที่อำเภอนพิตำเป็น

อันดับหนึ่งคือชะอวดอันดับสองทุ่งสงอันดับ
คือนพิตำ แล้วก็ในอำเภอนพิตำเนี่ยครับ
เฉพาะตำบลกรุงชิงตำบลเดียวเนี่ยของเรามีสี่ตำบลในอำเภอนพิตำ
ถ้าเทียบตำบลกรุงชิงตำบลเดียวเทียบได้กับพื้นที่
สามตำบลด้านล่าง ฉะนั้นของเราจะเป็นพื้นที่ป่าเขา
ทีนี้พอฝนตกเยอะเยอะเนี่ยฮะ ทุกทิศทุกทางที่จากป่าจากเขาเนี่ย
จะลงสู่คลอง คลองหลักของเราก็คือมีคลองอ้น
สายนี้คลองปลายที่เป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหม
ทุกสายคลองจะลงมาสู่สู่นี้ แล้วก็มันก็ต้องมากระทบกับการไหล
ก็ว่าเรามีการใช้พื้นที่ของชาวบ้านวิกฤตขวางทางน้ำอะไรต่างนะฮะ
หรือริมตลิ่งอะไรต่างมีอ่อนตัว ก็เกิดความเสียหายเห็นไหมฮะ
นี่ถามว่าปีนี้เสียหายหนักมากปีห้าสี่ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะฮะ
นี่พื้นพื้นถนนฮะดูดิพลิกขึ้นมาเลยแล้วก็มีสะพานนี่หายไปเลย
เอาอย่างนี้ก่อนนะคะถ้าสมมุติเมื่อสักครู่นี้ที่สจจักริดบอกเราคือ
ถ้าเทียบปีห้าสี่ ห้าสี่หนักกว่า อันนี้เข้าใจตรงกัน ห้าสี่เจอหนักกว่า
ห้าสี่ หนักกว่า ด้วยเพราะว่านพิตำก็คือยังเป็นอำเภอที่ยังไม่ได้พัฒนามากนัก
แต่ที่มาย้ำอีกที หกสิบ คือ ห้าสิบสี่ เจอหนักกว่า แต่ที่ หกสิบ รู้สึกว่า
ทำไมข่าวมันออกจากนพิตำแล้วดูแย่ดูเหมือนไม่ได้เตรียมรับมือ
ดูเหมือนแบบจัดการกันไม่ทันการเนี่ยดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าจากปีห้าสี่ถึงหกศูนย์ที่เจอไปเมื่อไม่กี่วันนี้เนี่ย
อาจจะไม่ได้มีแผนเตรียมรองรับที่จะเจอหนักขนาดนี้อีกในปีนี้หรือหรือเป็นเพราะอะไรอะ
บอกจริง มันมันสองมิติฮะคุณจอมขวัญครับ มิติที่หนึ่งในการดูแลชาวบ้านเนี่ย
ผมเชื่อว่าภาคส่วนราชการหรือประชาสังคมเนี่ยดูแลได้ดีเข้าถึงหมดแล้วฮะ
ในการไปดูแลช่วยเหลือเนี่ยฮะไม่ว่าเรื่องความเจ็บป่วยเรื่องการอยู่อาศัย
เรื่องการกินกันอยู่ แต่ไอ้เรื่องที่จะรองรับพวกนี้ถามว่าจะรองรับอะไรอะฮะ
น้ำมาเยอะแล้วเอาอะไรมาต้านมารับไว้อย่าให้ดินสไลด์ดินถล่มคลองพังได้ไหมฮะ
ถ้าไม่เตรียมรับมือเลยมันก็ต้องเจอแบบนี้สมมุติเดี๋ยวปีหน้ามาอีกก็ต้องเจอแบบนี้เหรอคะ
นั้นมิติที่ว่าจะต้องเตรียมรับมือก็ต้องภาคราชการระดับรัฐบาล ระดับรัฐมนตรีระดับกระทรวง
ที่จะต้องมาคิดดูซิว่าแผนงานของเราอย่างนี้เห็นไหมที่มันเปิดกว้างไปเรื่อยเนี่ยเราจะรองรับยังไง
อะใช่ เดี๋ยวนะคะที่เราอยู่ตรงนี้เรียกคลองอ้น
คลองอ้นนี่คลองอ้นนะคลองสาขาเล็กๆย่อยๆที่สู่คลองคลองกลายนะครับ
ยังยังไม่ได้ไปดูคลองกายนะคะคลองกายนี่สาหัสกว่านี้อีกนะ
คลองกลายสะอาดยิ่งกว่านี้อีกเป็นพันเท่าฮะ คลองอ้นคลองอ้นเมื่อปีห้าสี่กว้างขนาดนี้ไหมคะ
ไม่ฮะก็มันก็ไม่ได้กว้างขนาดนี้ฮะแต่มันก็เพิ่มความกว้างไปไปทุกปีไง
แล้วตรงที่สจชี้เนี่ยคือเราอยู่ไอ้ตรงทางที่จริงแล้วต้องเป็นทางแบบข้ามไปให้ชาวบ้านเขา
ถูกต้องฮะ เนี่ยครับเป็นพื้นคอนกรีตเลยฮะแล้วคือมันขาด ตรงนี้แหละที่ขาดแล้วมันก็ขาดเป็นหลายๆจุดหลายๆจุด
ซึ่งเป็นทางสัญจรใช่ไหมคะที่เราเห็นด้านหลังอยู่ก็คือการพยายามจะโยงแบบชั่วคราว
ถูกต้องฮะ อันนั้นก็คือแรกก็คือต้องรีบเร่งฮะมีเชือกเส้นเดียว
แล้วก็ใช้เข่งใช้ใช้ใช้ลอกชักไปชักมา
แล้วตอนนี้ก็คือเจ้าที่เขาต้องไปดูอีกหลายจุดใช่ไหมล่ะ
ก็เลยก็ทำเป็น สะพานลิงเพื่อที่ให้ชาวบ้านได้สัญจรได้เลย
อย่างที่เราเห็นชาวบ้านระหว่างที่เราทำรายการอยู่ก็จะเห็นว่าเขาข้ามจากจุด
ทางออกจากชุมชนเขาเนี่ยนะคะออกมาคือโดยที่ตรงเนี้ยจุดเนี้ยยังไม่ต้องมีอะไรโยง
อะไรคอยช่วยทั้งนั้นคือเริ่มเดินกับพื้นคลองได้
ก็คือนี่ในในส่วนของที่ชาวบ้านก็ต้องช่วยตัวเองนะฮะอ่าสมมุติว่า
ตรงนี้มันก็จะมาโยงจะมาทำอะไรมันก็ทำไม่ได้นะครับคุณจอมขวัญครับ
แต่นี่ชาวบ้านก็ต้องออกไปราชการออกไปโรงพยาบาลไปส่งเด็กโรงเรียนอะไรอย่างนี้
เมื่อเช้าเนี่ยเด็กข้ามสะพานลิงตก เพราะเด็กก็ไม่ไม่คุ้นเคยถูกไหมสะพานลิงเนี่ย
อ่าไม่คุ้นเคยตกดีว่าคุณพ่อลงไปช่วยทัน ตกสะพานลิง
แต่มาเดินทางนี้บางทีเด็กมันก็เออเดินยากอีกใช่ไหม
เพราะน้ำมันยังไม่เข้าสู่ปกติบางทีลึกตื้นยังไม่รู้พื้นที่ใช่ไหมเพราะน้ำมันยังขุ่นอยู่
น้ำที่เราเห็นนี่คือ ปริมาณเฉลี่ยโดยทั่วไปหรืออันนี้ยังถือว่าเยอะอยู่คะ
ตอนนี้ถือว่าจากจากน้ำเยอะสุดตอนนี้ก็เหลือจะสามสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำเยอะเยอะเยอะสุดนะฮะ
สามสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าดิฉันถามถูกคนหรือเปล่า
หรืออาจจะมีส่วนหนึ่งคือเป็นหน้าที่ของท่านก็ได้ ห้าสี่เจอแล้ว
รู้แล้วว่าจุดไหนเปราะบาง ปัญหาของนพิตำคืออะไร
ที่ฉันไม่เชื่อหรอกว่าไม่รู้วิธีแก้ว่าจะแก้แบบไหนคำถามคือ
ทำไมไม่เตรียม ทำไมทำไมยังเจออยู่ในปีหกศูนย์
ทั้งที่ห้าสี่ท่านก็บอกเองบอกอะถ้าเทียบกันห้าสี่
หนักกว่านี้ด้วยซ้ำไป คำตอบมีไหมอะคะ มัน มันมีฮะตอบ
แต่ว่าตอบแล้วมันต้องเกี่ยวข้องหลายฝ่าย ลองพูดให้เห็นภาพหน่อย
คนนอกอะอยากรู้แล้วเกินทำไมพี่ตำโดนขนาดนี้ คือคือมันอย่างนี้
ถ้าพูดกันแบบตรงชัดเลยนะฮะก็คือว่าอันนี้เป็นของใหญ่เลย
ระดับประเทศ ฉะนั้นมันต้องมีอะไรแบบแบบพ่อหลวงนะฮะ
ที่ลงมาดูแลรับความทุกข์ยากของชาวบ้านแล้วก็กลับไปดำเนินการ
ใช่ไหมเพราะมันต้องใช้งบประมาณมหาศาลต้องใช้โครงการที่ต้อง
ตั้งแต่การคิดโครงการการออกแบบโครงการการมาทำความเข้าใจกับชาวบ้าน
ขั้นตอนเหล่านี้มันเยอะไปหมดแล้วก็กับกฎหมายกับงบประมาณอีก
ทีนี้อย่างพวกเราชาวบ้านเนี่ยเขามีความคิดก็มีความอ่านที่จะนำเสนอภาครัฐทั้งนั้นแหละ
แต่ไม่มีใครมารับไม่มีใครไปดำเนินการ
เราท้องถิ่นเราสจเนี่ยก็คือศักยภาพใช่ไหม
แล้วเวลาเกิดปัญหาอย่างนี้ก็เนี่ยมาบูรการเรื่องการช่วยเหลือชาวบ้าน
เราก็ภูมิใจเราก็ขอบคุณแต่หลังจากนี้ที่คุณบอกว่าต้องมาเตรียมการรองรับ
ถูกไหมฮะทำโครงการอะไรขึ้นมารองรับถูกไหม
ก็ไม่ใช่อยู่ดีเพิ่งคิดปีนี้อะ

เพราะว่าระบบราชการนี่แหละครับ

ครับอ่าบางคนก็มาโทษท้องถิ่นว่า

พอทำมันก็ติดกฎหมายอีก

พรบของท้องถิ่นอีกใช่ไหมว่าทำอะไรได้ไม่ไม่ไม่ได้
ได้ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันก็ติดกรมเจ้าท่า
บางทีของเราติดป่าไม้ ใช่ไหมฮะ ป่าไม้แล้วก็ของใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของภารกิจของกรมชลอย่างเงี้ย
อ่าเห็นไหมกองทรัพยากรอย่างเงี้ยทสจอย่างเงี้ยเห็นไหม
แต่ถ้าสมมุติที่ฉันลองย้อนกลับไปนะคะ ห้าสี่ เราเจอบทเรียนหนักมากของนพพิตำกว่าจะมาถึง หกสิบ
ถ้าเรารู้อยู่แล้วเราต้องติดต่อหน่วยงานไหนทำไมมันเรียนอาจจะใช้คำแรงนะคะทำไมมันไม่คืบอะคะ
มันยังไงอะก็ สจพูดแบบแบบที่เป็นคนนพิตำก็ได้ไม่ต้องพูดในฐานะสจก็ได้
คือพูดแล้วมันก็พาดพิงอะนะใช่ไหม มันมันมันมันพาดพิงแต่ว่านี่แหละคือสะท้อนว่า หน่วยงานขึ้นตรงเนี่ย
เพราะหน่วยงานของเรามันเยอะแยะไปหมดตอนนี้นะถามว่าคลองอ้นเนี้ยมีกี่หน่วยงานที่ที่มีส่วนรับผิดชอบ
เรื่องความปลอดภัยเรื่องความมั่นคงเรื่องของความอะไรทุกอย่างเนี่ยมันมีตั้งหลายหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบ
แต่มันไม่มีใครที่จะต้องมาเป็นตัวแกนหลักในการที่เอามาเป็นโมเดล หรือเอามาดำเนินการในการที่จะขับเคลื่อนว่าเออต่อจากนี้ต้องไม่เกิดแบบนี้ที่นพพิตำ
แต่ถามว่าถ้าคุณไม่จัดการอะไร บางทีอาจจะพูดได้พูดง่ายว่าใช่ไหมแต่ไม่อะไรเกิดขึ้นแต่คุณมาดำเนินการ
การดำเนินการแต่ละเรื่องแต่เรื่องเรื่องเนี่ยบางทีเรื่องโครงการหนึ่งเรื่อง
โครงการก่อนสำเร็จห้าปีสิบปีนะครับ อันนี้เขาก็จะดำเนินการอยู่ก็ได้ แต่ดำเนินการด้านด้านการคิดหาวิธีการการทำโครงการขึ้นมา แต่รอในเรื่องของการก้าวแผนรอรับงบประมาณอยู่ก็ได้ แต่ว่าที่ชาวบ้านเราก็รอจนจะจะหมดรอแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวสจเราจะกลับไปที่ที่สจค่อยๆ

แล้วที่ทางขาดชาวบ้านกว่าจะออกมาได้เนี่ยแบบโหหนักหน่วงเหลือเกินนะคะ
จนกระทั่งเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแต่เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปข้างนอก
เพื่อเห็นภาพที่ใหญ่กว่าว่าอันนี้คลองนะคะคลองอ้นเห็นแค่นี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวขอกลับไปตรงคลองกลายที่เรารู้จักชื่อนี้เป็นอย่างดีในนพิตำ
จะได้เห็นภาพใหญ่กว่านี้ว่านบพิตำตกลงจะอยู่กับที่แค่นี้หรือ
แล้วถ้ามาปีหน้าสองปีถัดไปสามปีสี่ปีห้าปี
นบพิตำจะกลับมาเป็นชื่อที่เด่นที่สุดอีกหนึ่งชื่อของนครศรีธรรมราชว่า
คนเขาอยู่กันไม่ได้เมื่อเกิดอุทธกภัยจริงหรือเปล่าค่ะ
น่าจะเป็นสาเหตุหลักสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นพิตำเนี่ย
ห่วงมากไม่ใช่เฉพาะในปีนี้ที่เพิ่งผ่านไปไม่กี่วันนะคะ
แล้วก็เราอยู่ถ้าเอาพื้นที่ตรงนี้เลยเนี่ย
คุณผู้ชมเราอยู่หน้าสถานีตำรวจภูทรนพิตำเป๊ะเลยค่ะ
คือเป๊ะเลยตรงนี้เนี่ยนะคะซึ่งเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อค่ะ
สจ ขอคุยกับจะคุยในฐานะที่เป็นคนที่เป็นตัวแทนของชาวบ้านในพื้นที่
หรือเป็นคนที่กำลังประสบเหตุดีพี่สุชาติเพราะว่าด้านหลังที่เราเห็นขอบด้านหลังของบ้านหลังนี้เนี่ย
ที่ที่ดินมันถล่มลงไปมันสไลด์ลงไปเนี่ยแล้วมีความเสี่ยงของบ้านเนี่ยบ้านพี่
ครับบ้านครับบ้านบ้านของผมเองครับ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อรอบนี้ล่าสุดไม่กี่วันนี้เหรอหรือตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่ปีสามสิบเอ็ดแล้วก็เรื่อยมาจนถึงปีห้าสี่
ก็ไม่มีหน่วยหน่วยงานที่ว่าใหญ่ๆเข้าเข้ามาดูแลครับผมอยากให้หน่วยงานใหญ่เข้ามาดูแล
จะทำเขื่อนกั้นน้ำ ประมาณหนึ่งกิโลเมตร ต่อไปจาก ตรงตรงนี้นะครับ
เพราะตรงนี้ชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อนอยู่พอสมควร
และตรงนี้ท่านนายกก็ได้เข้ามาถมที่ไว้แล้วแต่ยังยังไม่เสร็จ
แต่ว่าได้ก็ไม่มากเพราะเป็นงบประมาณมันมีน้อยนะครับ
อยากให้งบของทางจังหวัดหรือของประเทศอะไรเข้ามาดูแล หน่อยนะครับ
เพราะว่าตรงนี้เขื่อน ตะลิงก็พังออกไปเยอะแล้วครับ
เมื่อก่อนก็ยื่นไปตรงนู้นนะแต่ตะลิง แต่ถูกก็เมื่อปีสามเอ็ดก็พังลงไปพังลงไป
เอาเอาทีละปีก่อนคือสภาพบ้านนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้
ตั้งแต่ปีสามหนึ่งหรือตั้งแต่ปีห้าสี่หรือเพิ่งเป็นปีหกศูนย์
เอาสภาพบ้านหลังนี้ก่อนที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ปีสามสามหนึ่งครับ
ตอนนั้นน้ำท่วมใหญ่ ท่วมถ้าเราเทียบกัน น้ำท่วมใหญ่
อยู่ถึงตอนไหนที่เรายืนอยู่ตรงนี้คะ ตอนปีสามหนึ่งก็ ประมาณตรงนี้เลย
ขึ้นขึ้นเกือบเกือบถึงเกือบถึงบ้าน ฮะตอนปีสามหนึ่งเกือบขึ้นถึงบ้านเนี่ยเหรอ?
มันสูงมากเลยนะ สูงมาก แล้วก็ตะลิงก็พังลงไปเลย
เพราะฉะนั้นอันนี้คือซากที่เราเห็นตั้งแต่ปีสามหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวนะคะ ตอนปีสามหนึ่งเนี่ยคลองคลองไกลเนี่ย ครับ
กว้างขนาดที่เราเห็นเท่านี้ไหมพี่ ไม่ไม่ไม่กว้างมีตะลิงยื่นออกไปเยอะถึงต้นไม้นู้นเลย
ต้นไม้ต้นไม้ขอบนอกเหรอ นี่ต้นไม้ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ ไหนขอบกลางนี่หรือขอบนอกสุด ขอบขอบขอบ
อันนี้ใช่ไหมคะที่เราเห็นอันใกล้นะสามหนึ่งประมาณตรงนี้เอ่อห้าสี่หนักไหม
สี่มันก็ตะลิ่งก็เริ่มเริ่มพังลงไปอีก ซ้ำ อ่าพังซ้ำพังซ้ำ ค่ะ
ห้าสี่น้ำมาถึงประมาณไหนคะ ห้าสี่ก็ ไล่ไล่กันเกือบจะถึงบ้านเหมือนกัน
ขอบขอบเหมือนกันอ่าเมื่อไม่กี่วันนี้หกศูนย์เนี่ยถึงไหนคะ
ขอบสูงก็เตรียมขอบตลิ่งนั้นเนี่ยเพราะตอนนี้คลองมันมันจะกว้างแล้ว
น้ำน้ำมันก็เลย ไหลไหลเร็วไหลเชี่ยว คือเราจะเราจะเทียบเหมือนกันเป๊ะไม่ได้
เพราะว่าสภาพพื้นที่เปลี่ยนด้วยใช่ไหมคะจะเทียบระดับน้ำอย่างเดียวไม่ได้
เพราะสภาพคลองเปลี่ยนด้วยใช่ไหมคะ ว่า สภาพคลองเนี่ยมันมันจะกว้างแล้วน้ำมันจะ
ไหลไหลเร็วไหลไหลเชี่ยวไหลเร็ว เหมือนตามเมื่อก่อนมันคลองมันแคบแล้วมันก็ขึ้นมา
ขึ้นขึ้นตะหลิงมาเยอะ แล้วก็ทำมันตะหลิงพังเสียเสียหาย
สจค่ะถ้าสมมุติเราดูสภาพที่เปลี่ยนไปชัดเจนที่สุดของคลองกลายเนี่ย
คือเมื่อก่อนนะคลองเนี่ยมันจะเป็นห่วงโซ่ของชาวบ้านนะ
มันมีตลิ่งมันมีวังน้ำ มีสัตว์น้ำหลากหลายนะ
แล้วก็มันมีความร่มรื่นริมริมตลิ่งนะฮะ

น้ำลงจากภูเขาเป็นเป็นพันสายน้ำที่ลงมารวมกันที่คลองกลาย
แต่ทีนี้เราไม่มีน้ำต้นทุนอะไรที่จะคอยดักคอยชะลอ
ทีนี้พอไปในในสภาพที่พื้นที่ที่มันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
มันเป็น ริมคลองเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นตลิ่งดินทรายอย่างนี้
พอโดนอะไรมันก็เปื่อยมันก็ซุดมันก็ทลายไปให้เป็นอย่างที่เห็นนี้ครับ
สภาพการ คือเราจะเห็นซากที่มันเหมือนกับแบบสไลด์ของดินลงไปเรื่อย
ตั้งแต่ปีสามหนึ่งครับ คือที่เราเห็นขอบขอบที่แบบเนี้ยสามหนึ่ง ครับ ตั้งแต่ปีสามหนึ่งครับ
ถ้าเราเอาจากตรงนี้ดิฉันเดินอีกไม่กี่ก้าวเนี่ยคือถนน
แล้วก็มีโรงเรียนมีอนามัยอะไร
น้ำหลากใหญ่นี่ก็คือตรงนี้นะดินหมดเลยนะตรงนี้

หลากคือขึ้นจากตรงนี้หรือว่าหลากลง

มันซ้อเสร็จมันก็สไลด์ทิ้งลงไป
ข้างบนที่ว่าน้ำมันเป็นทางผ่านลงไปก็ช่วยลากลงไปด้วย
บางส่วนแต่ส่วนใหญ่มันก็จะซ้อด้านล่างแล้วก็

เมื่อสักครู่นี้พี่สุชาติบอกว่าน้ำมันแรงด้วย
ใช่ไหมคะพอสภาพข้างล่างมันเปลี่ยนน้ำมันแรงด้วย
คำว่าน้ำมันแรงนี่มีผลแค่ไหนในช่วงเอาเนี้ยไม่กี่วันที่ผ่านมา
เราเห็นอะไรบ้างคะเพราะบ้านเราอยู่ตรงนี้เลย ก็
ก็เห็นไงน้ำไปกระแทกกับตะหลิงแล้วมันก็พังนะครับ
ตรงตรงแบบนั้น อืม
เพราะว่าน้ำมันแรงมันจะแทงเข้าไปตรงนั้นเลย
แล้วก็ตลิ่งพังซึ่งถ้าไม่มีแนวกั้นดิน
ผมว่าอีกสักห้าหกปีสี่ห้าปีมันก็จะปังหมด

ตรงนี้ก็ทางอบตเพิ่งเอาดินเข้ามาถมนะ
เมื่อก่อนก็เป็นหลุมเป็นอ่าวเป็นอ่าวใหญ่
ตรงนี้นะถึงถึงขอบถนนดำเลย
ประมาณลึกประมาณเจ็ดแปดเมตรสิบเมตรเลย ลึกลงไปข้างล่าง
ที่สจบอกเมื่อสักครู่นี้คลองกลายเนี่ยรับน้ำจากอะไรบ้างคะ

รับน้ำเนี่ยจากเทือกเขาหลวงส่วนหนึ่ง
แล้วก็ คลองนัน เทือกเทือกเขานันนะฮะแล้วก็เนี่ยเป็นที่ป่าภูเขา
ตอนนี้ก็คือทุกสายน้ำทุกลำห้วยลำคลองเนี่ยคือจะลงมาที่คลองกลาย
นะครับแล้วทีนี้พอมาเจอผนัง ตาตาลิงของของชาวบ้านเนี่ย
มันก็จะมีต้นมะพร้าวบ้างมีต้นปามบ้างใช่ไหมครับ

พอซ้อไปปั๊บเนี่ยนุมันจะพังรูดลงมา

อย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็เลยมันต้องเป็นพื้นที่อย่างนี้
เพราะมันไม่มีอะไรที่จะมาแก้ปัญหา

ก็เลยอยากจะฝากไว้ถึงท่านนายกท่านประยุทธ์เหมือนกันนะครับ
เพราะตอนนี้ท่านถือว่า ยุคของคอสช.
ท่านก็มีอำนาจในการใช้มาตราสี่สี่
แล้วก็ในการสั่งองค์กรหน่วยงานต่าง

ถ้าตลิ่งพังแล้วมาทำที่กันตลิ่ง

เราอยู่ต้นน้ำเนี่ยเราเราขาดน้ำ
เจอแรงด้วยใช่ไหมคะคือเจอแรงด้วยไม่ได้เจอท่วมอย่างเดียว
แล้วบางทีพวกเขาสมน้ำหน้าเหมือนกันเออทำไมอยู่ต้นน้ำทำไมขาดน้ำ
ทำบางปีพอน้ำหลากไหลหลากทำไมเจอดินโคลนถล่มเฮ้ย

ตอนนี้การบุกลุกมันมันไม่ไม่มีนะฮะแต่เพียงแต่ว่าเราใช้พื้นที่ป่า
แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนสภาพการทำเกษตร
แล้วก็พื้นที่ซับน้ำจริงมันก็น้อย
ทีนี้นะและทีนี้ที่กักเก็บน้ำอ่างน้ำหรือแก้มลิงอะไรต่างนี่มันไม่มีเลย
ทีนี้ในคลองกลายเนี่ยมันต้องมีขวายเป็นขั้นบันได หรือต้องทำเป็นแก้มลิง
อะไรพวกนี้และบางส่วนก็ต้องมีผนังกั้น กันตลิ่ง
อย่างที่กันวัดกันโรงเรียนกันโรงพักอย่างนี้ก็ต้องมีที่กัน
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าปล่อยสภาพอย่างนี้นะฮะ ถึงเวลาปีหนึ่งปีหนึ่งก็
น้ำก็ไหลหลากลงมาไหลหลากลงมาก็ซัดตลิ่งพังไปทุกปีทุกปีทุกปี
เดี๋ยวถ้าสมมุติเรานับจากตรงนี้เนี่ยนะคะเราเราเรานึกภาพคือเราคนนอกพื้นที่นะ
คือเรานึกภาพออกเพราะว่าเรามาถนนเส้นหลักใช่ไหมคะ
แล้วเราเห็นสถานีตำรวจภูทรนพิตำเนี่ย
แล้วเราเดินไม่กี่ก้าวปุ๊บเราเห็นสภาพนี้
แล้วพอมองไปไกลมันจะเห็นรอยสไลด์ของดินแบบรุนแรงมาก
คำถามคือว่า ต้องทำด้วยวิธีไหน
เพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยอย่างบ้านพี่สุชาติเนี่ยนะคะพี่สุชาติ
เหยียบออกมานิดนึงหวาดเสียวแทน
คือที่เห็นเนี่ยคือเหมือนกับมีกองหินก้อนใหญ่เรียงเอาไว้

ถ้าว่าไม่ทำแบบนี้ก็พังหมดแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้ว

ของท่านนายกอบตนพิดำ
เป็นงบประมาณของท่านนายก

มันก็อยากจะกันได้ช่วงที่ทำอยู่

แต่ว่าเขาจะแกก็จะหาโอกาสทำไปเรื่อย
ตลอดคลองกลางเดี๋ยวนะคะ
คลองกายเนี่ยจริงมันหัวท้ายเนี่ยยาวแค่ไหนสจ?

จากต้นน้ำไปจนปลายปลายน้ำนะฮะ
ประกอบด้วยหกตำบลนะฮะ อยู่ใน

แล้วก็อำเภอท่าสาราในสามตำบล
นะครับก็เรียกว่ารุ่มน้ำคลองกลาย
เป็นตลอดเกือบสี่สิบกิโลไหมคะ
สภาพแบบนี้ของตลิ่งคลองกลาย ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะฮะ
ก็คือเนี่ยเปลี่ยนสภาพเขาเรียกคลองกลายคำว่ากลายคือพลิกไปพลิกมา
อ่าไกลตลอดเมื่อก่อนนะปลายน้ำที่ว่าปากน้ำทางทางสะแก้วนะฮะ
เขาเรียกปากน้ำกลายนะเมื่อก่อนกว้างไม่ไม่กี่สิบเมตร
เดี๋ยวนี้กว้างเป็นร้อยเมตรเลยนะ กว้างเป็นร้อยเมตร
ทีนี้พอช่วงหน้าแรงนะน้ำทะเลจะหนุนขึ้นมาเป็นสิบกิโลอีกนะ
ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งอีกนะฮะปัญหาเรื่องน้ำทะเลหนุนมาเป็นน้ำเค็มน้ำ
น้ำกร่อยนะครับ สุดท้ายเหลือเวลาไม่เยอะคือเรามานพพิตำเนี่ย
เพราะว่านพิตำรอบที่แล้วคือเอารอบใกล้ๆนะคะห้าสี่ก็หนักมาก
มารอบนี้ก็หนักมากเป็นอำเภออย่างน้อยก็ติดสามอันดับแรกที่เจอข่าวก่อนเลย
แล้วก็หนักแทบจะทั่วแทบจะทั่วถึงทุกพื้นที่นะคะ
ตอนนี้สิ่งที่ชาวบ้านอยากได้เร็วที่สุดคืออะไรถามพี่ก่อน
ก็อยากได้ความช่วยช่วยเหลือจากภาคของรัฐนะครับ เป็นอะไรเป็น เป็น
ถุงยางชีพก็ได้เป็นน้ำเป็นเป็นข้าวสารเป็นอาหารแห้ง
ก็คือของยางชีพแบบรวดเร็วเร่งด่วนใช่ไหมคะ นอกจากนั้นอะในระยะกลาง
ก่อนที่รอบต่อไปของน้ำไม่รู้จะเกิดขึ้นปีไหนจะมาอีก รอบ
ระยะกลางก็อยากให้หน่วยงานของภาครัฐเข้ามาดูแล ริมตลิ่งของแม่น้ำคลองกลายที่บางแห่งก็
มันน้ำกัดซะเข้าไปมากนะ บางแห่งก็สวนยางของเขาก็เป็นสิบไร่ก็เข้าไป
ห้าไร่แบบนี้ อยากให้เข้ามาดูแลเพราะว่าทางอบตของสำนักงานอบตนี้
จะมีงบประมาณไม่ไม่มากทำไม่ทำไม่ได้นะครับ ค่ะ
อยากให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยดูแลหน่อยครับครับ
ปิดท้ายค่ะต้องสั้นที่สุดและต้องชัดที่สุดด้วยนะสจ.
จะบอกหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาครัฐเนี่ยถ้าที่ฉันถามแบบเอางี้
ถ้าเสียงที่ส่งคราวนี้จะไปถึงใครได้ตรงที่สุดเนี่ยคือใคร
ใครต้องมาเร็วที่สุดหรือใครต้องเป็นแม่งานเรื่องนี้
ผมว่าต้องนายกแล้วล่ะครับ นายกประยุทธ์เท่านั้นแหละครับ
คือมันต้องบูรณาการทุกหน่วยงานนะฮะเพราะตอนนี้มันเกี่ยวข้องกับป่าไม้
เกี่ยวข้องกับ กรมเจ้าท่า นะงบประมาณท้องถิ่นเนี่ย
ไม่เพียงพอแล้วก็อำนาจมันก็ไม่ไม่มีตรงนี้นะฮะ
สำคัญคืองบประมาณแต่สำคัญที่สุดก็คือการที่ต้องมาคิดแบบ
คิดโครงการมาคุยกับชาวบ้านเนี่ยให้ให้ทำความเข้าใจกัน
แล้วก็มีคนที่ต้องมาปักหมุดเลยฮะที่ต้องมาคลุกคลีอยู่ทำกิจการ
แล้วก็มีผู้อำนาจเต็มในการที่จะต้องบอกต้องจบนะ
เที่ยวนี้ต้องจบนะปีหน้าเนี่ยต้องไม่มีเกิดขึ้นแล้วที่นพิตำนะ
อะไรอย่างนี้คือต้องมีคนที่ว่ามีอำนาจของประเทศไทยเราเลย
ที่ต้องสั่งการเรื่องนี้ครับก็คือต้องฝากไปถึงท่านประยุทธ์เลยครับ
คุณผู้ชมคะที่เราพาดูนพิตำเนี่ยคือถึงแม้ว่าสถานการณ์ดูโดยรวมจะดีขึ้นนะ
นะคะจากเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นสภาพเนี่ย
คือมันต้องรีบสรุปบทเรียนนพิตำมากนะคะเพราะว่านพิตำเนี่ย
ไปแบบไม่ได้รอน้ำมาทุกปีนะคะคือไปแบบไม่ได้รอน้ำมาแล้วที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
ว่าจะเป็นมุมสูงหรือว่าภาพใกล้ที่เราถ่ายไว้ทั้งหมดเนี่ยนี่คือนบพิตำแล้วเราจะยังได้ยินชื่อนบพิตำอีกแน่นอน
ถ้าไม่มีอะไรขยับหลังจากนี้ในทุกรอบที่นครศรีธรรมราชเจอ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านอย่างน้อยผู้แทนชาวบ้านด้วยขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมแล้ววันนี้ลาไปเลยถามตรงนะคะได้คำตอบพอสมควรนะคะ
แต่จะไปได้แค่ไหนขึ้นอยู่กับผู้มีอำนาจค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ